เป็นยังไงล่ะแม่แม่นสมคำร่ำลือกรมอุตุนี่แม่นจริง
บอกว่าสุดสัปดาห์ฝนจะตกพายุจะพัด ไปสัมมนาสองวันกลับมา
บ้านเป็นสภาพนี้คุณผู้ชมคุณอรัชพรคุณทัศนัย
บ้านคุณโดนแบบย่ามดิฉันไหมคะ ไม่ต่าง
อุตส่าห์เปลี่ยนจากปูนเป็นไม้แล้วนะคะไม่ช่วยเลย
บ้านตากอากาศอ๋อนี่อยู่ต่างจังหวัดก็โดนโดนทุกอัน
บ้านหลายหลังนะคุณเนี่ย ซ่อมก็หลายหลังไง ถูกต้องค่ะคุณ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังแบบนี้เพราะว่าแม้จะผ่านพ้นช่วงที่เตือนกันมาแล้ว
สัปดาห์นี้ก็ยังมีอยู่นะเรื่องของฝนฟ้าขนองนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉันสุภานีนะคะ
แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะประเทศไทยของเรานะคะเจอกับลมพัดมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงหลายแห่ง
ตรวจสอบสภาพอากาศจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เราจะเห็นปัจจัยหลักนั่นก็คือเรื่องของกลุ่มเมฆและลมที่มีมาทั้งลมใต้ลมตะวันออก
แล้วก็ยังมีลมฝ่ายตะวันตกพัดมาบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เมื่อประเทศไทยมีอากาศร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเจอกับลมและปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นและลมแบบนี้
ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้หลายพื้นที่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันทั้งเรื่องของอากาศร้อนที่ร้อนจัดร้อนตับแตกได้หลายพื้นที่
รวมทั้งอาจจะเกิดฝนฟ้าขนองและลูกเห็บตกได้ในบริเวณต่างๆนะคะ
เรามาดูเรื่องของอากาศร้อนกันก่อนนะคะ
ช่วงสายสายสักสิบโมงอุณหภูมิความร้อนจะอยู่ที่สามสิบกลางๆหลายพื้นที่ทั่วประเทศกระจายกระจายกันไปโดยเฉลี่ยที่สามสิบห้านะคะ
ส่วนช่วงบ่ายสามถือว่าร้อนจัดอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นไปถึงสี่สิบองศาเซลเซียส
ในหลายจังหวัดทางภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ด้วย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบอุณหภูมิรายภาคเพื่อการเฝ้าระวังกันเลยนะคะ
เหนือร้อนถึงร้อนจัดนะคะอุณหภูมิทะลุไปที่สี่สิบสามองศาเซลเซียส
เฝ้าระวังฝนฟ้าขนองที่พิสุนุโลกเพชรบูรณ์ตากและกำแพงเพชร
ส่วนภาคอีสานร้อนไม่แพ้กันเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของลูกเห็บตกลมแรงกันทั้งแถบอีสานตอนบนตอนกลางและตอนล่าง
ภาคกลางอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส เกิดฝนได้ที่ราชบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี นครสวรรค์และอุทัยธานีนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกนั้นอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่แถบฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดปราจีนบุรี
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็ยังคงอากาศร้อนแต่ว่าในช่วงระยะนี้มีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงอากาศร้อนตับแตกร้อนตับแลบนะคะเฝ้าระวังเรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะร้อนจัดแล้วก็เกิดฝนฟ้าคะนองกันด้วย
เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะคุณผู้ชมพูดก็ไม่ทันจะขาดคำ
ฉันดูว่าตอนนี้นะบางพื้นที่เนี่ยลมพัดตึ้งมาแล้วค่ะดิฉันขอไปดูบ้านดิฉันต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ